คุณผู้ชมฮะคดีใหญ่คดีอดีตภูมิกับโจ้
นะฮะวันนี้สารตัดสินประหารชีวิตนะนี่
เป็นพาดหัวใหญ่ที่ขึ้นอยู่ด้านหลังให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ที่เราตามอยู่เนี่ยมาดูกันเลยนะคะ
นัดอ่านคำพิพากษาวันนี้
ซึ่งเรื่องนี้อายการสูงสุดยื่นไป
มีความเห็นสั่งฟ้องอดีตผู้อำกับโจ้

พร้อมกับพวกทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยนะคะ
จากกรณีของนายมาวินวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ถูกสารวัตรโจ้
แล้วก็พวกใช้ถุงดำคลุมหัวในคดียาเสพติด

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า สิงหาคมปี หก

มีภาพจากวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะ
ทารุณโหดร้ายกับผู้ต้องหานะฮะ

อัตราโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตสถานเดียว
รวมถึงจำเลยกระทำผิดตามฟ้อง
แล้วก็พิพากษาเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
คือลดโทษให้หนึ่งในสามจากประหารชีวิต

ส่วนจำเลยที่หกอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
พิพากษาจำคุกห้าปีสี่เดือน
ข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นนั่นเองนะคะ
จำภาพเหล่านี้ได้ไหมฮะจำคลิปเหล่านี้ได้ไหมฮะ
เกิดขึ้นสิงหาคมปีหกสี่
คดีก็ยาวนานมาถึง หนึ่ง ปีในการตัดสินท้ายที่สุดนะฮะ
ตัดสินประหารชีวิตแต่ก็มีเหตุให้บรรเทาโทษด้วยเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ครับทางครอบครัวของผู้ตายครอบครัวของนายมาวินนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ก็ตามนะครับ
พ่อบอกว่ามาถึงทุกวันนี้ผ่านไปเป็นปีแล้วนะคุณนะ
จำภาพสุดท้ายของลูกก็คือวันที่ลูกชายถูกจับ
เดินออกมาจากบ้านแล้วไม่ได้กลับมาอีกนี่ผู้เป็นแม่นะ

หลับตาก็ยังเห็นภาพเหตุการณ์ในคลิป
ทำไมถึงทำกับลูกผมแบบนี้
เมื่อกี้ใส่เสื้อแดงเป็นแม่ของใครรู้ไหมครับ

ส่วนนี้ฮะคุณพ่อคุณพ่อของนายมาวินผู้ตาย
บอกว่าทุกวันนี้ผมหลับตานะผมยังเห็นภาพเหตุการณ์ในคลิปอยู่เลย
ทำไมทำกับลูกผมรุนแรงแบบนี้
ส่วนแฟนสาวของนายมาวินผู้ตายบอกว่าต่อสู้มาเกือบหนึ่งปี
ก็สู้ตามความจริงและหลักฐานที่ปรากฏในคลิปทั้งหมดนะฮะ
คราวนี้การอ่านคำพิพากษาในฝั่งของอดีตภูมิกับโจ้
พร้อมพวกเจ็ดคนไม่ได้ถูกเบิกตัวออกมาฟังคำพิพากษานะฮะ
เพราะเขาถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำ

ตั้งแต่เกิดเหตุเขาไม่ได้ถูกปล่อยตัวออกมา

และท้ายที่สุดวันนี้สารอาญาก็ตัดสินคดีใหญ่คดีนี้แล้วนะครับ